คุณผู้ชมฮะแต่ว่าจะไปเที่ยวไหนไปร่องน้ำแบบเมื่อกี้เนี่ย

นี่เอาจริงเมื่อกี้เห็นสีน้ำเราเองก็กลัวเหมือนกันนะ
กลัวพวกแบบอะไรน้ำป่าที่มันไหลหลากมาช่วงนี้
แต่เมื่อกี้ที่พิศนุโลกเขาคือเขาปลอดภัย
เขาเลยเปิดเป็นเทศกาลให้ร่องน้ำนะฮะ
แต่ว่าบางพื้นที่ในภาคอีสานตอนนี้ฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมนะฮะ
ใช่ มีทั้งฝนมีทั้งลมแรง เนี่ยกลายเป็นน้ำที่มาเยอะมาแยะขนาดนี้นะครับ โอ้โห
ที่โคราชเมื่อวานนี้เกิดฝนตกหนักโดยเฉพาะอำเภอปากช่องนะครับ
หน่ำมาต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงคุณดูสิแล้วน้ำมันไหลมาแรงแบบนี้ฮะ
และที่นี่ในหมู่บ้านตะเคียนทองที่ตำบลขนงพระอำเภอปากช่อง
กระแสน้ำไหลเชี่ยวคุณมาแรงแบบนี้เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนห้าสิบหลังคาเรือนนะครับ
ชาวบ้านต้องใช้รถแท็กเตอร์ไถดินเพื่อเปลี่ยนทางน้ำไหลให้ไปตามแนวอื่นนะคุณ

ครับชาวบ้านบอกแบบนี้คุณใช้รถแท็กเตอร์ต้องดันแนวน้ำนะ
เปลี่ยนแนวน้ำให้เข้าตรงถนนนะไม่งั้นนะถ้าไม่เปลี่ยนแนวน้ำให้อยู่ตรงถนนนะ

มันเข้าบ้านมันพังบ้านเลยนะครับ
แล้วดูสิต้นมงต้นไม้นี่ก็ไปตามน้ำเหมือนกันนะคะ
ใช่เขาบอกครั้งนี้ถือว่าเป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบห้าสิบปีคุณ

ส่วนอีกที่นะมาพร้อมกับลมคุณเขาบอกว่าเป็นลมพายุหมุน
อันนี้ก็รุนแรงเหมือนกันที่ตำบลกลางดงคุณดูสิฮะ
เสาไฟหักโค้นลงมาทับบ้านเรือนพังเสียหาย
ร้านหมูกระทะไม่รอดเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ลมพัดเอาต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านของชาวบ้าน
รวมแล้วกี่หลังคารู้ไหมครับ

อกจากนี้ยังมีต้นไม้ล้มทับรถยนต์เสียหายอีกห้าคัน
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเร่งซ่อมแซมให้ชาวบ้านได้มีไฟฟ้าใช้นะครับ
แล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
จะเข้ามาสำรวจตรวจสอบความเสียหาย

ต้นไม้ใหญ่ลมแรงแล้วมันพัดแบบนี้หลายพื้นที่แล้วนะ
นี่เอาจริงนะพอฝนตกลงมาแบบนี้
คุณผู้ชมการติดตามข่าวสารมันสำคัญใช่ไหม
แต่การแชร์ข่าวแล้วบางทีมันทำให้เราเข้าใจผิด

เพราะว่าอย่างที่ชัยภูมิเขาแชร์กัน
ว่าฝ่ายกั้นลำน้ำชีมันแตก

พอเห็นภาพแบบนี้ชาวบ้านเขาหวาดภาวะเลย
นักข่าวของเราลงไปตรวจสอบเลยค่ะไปดูซิไหน

เมื่อวานเขาแชร์กันทั่วชายภูมิเลยบอกฝ่ายกั้นน้ำชีแตกแล้ว

เพราะว่าที่นักข่าวของเราลงไปตรวจสอบ

แล้วที่เห็นน้ำมันไหลแบบนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่
น้ำมันก็เลยไหลมาแรงไหลมาเชี่ยวจะลงสู่ลำน้ำชี
อันนี้มันคือการพร่องน้ำ
ให้น้ำไหลสะดวกแล้วก็ป้องกันน้ำล้น
ไม่ให้สรรฝ่ายมันพังเสียหาย
ดังนั้นค่ะแจ้งเอาไว้เลยอย่าเพิ่งแตกตื่นนะ
กับข่าวที่มีการลือกันมีการแชร์กันแบบนี้
สรุปคือฝ่ายกั้นลำน้ำชีไม่ได้แตกนะคะ

ส่วนที่จังหวัดตราดค่ะเมื่อวานนี้เดี๋ยวพาไปดูหน่อยซิ
ที่ตราดเนี่ยฝนตกหนักหลายพื้นที่เลย

ตกมา ยี่สิบ นาที น้ำเนี่ยขังบนถนนสุขุมวิทที่ตำบลบางพระแบบนี้
แล้วน้ำสูงเนี่ยนะครึ่งเมตรเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าอีกช่องทางที่เหลือถนนมันต่ำไง

ก็เลยต้องมีการเร่งสูบน้ำ
จะลดระดับน้ำบนผิวจราจรอย่างเร่งด่วนนะคะ

ที่อำเภอแหลมงอบบริเวณหน้าตลาดเอกสินชน
น้ำก็ท่วมขังผิวถนนจราจรทั้งสองฝั่งเหมือนกัน

แล้วระยะทางที่น้ำท่วมขังตรงนี้เป็นทางยาวสองร้อยเมตร
ปริมาณน้ำสูงประมาณสักเกือบฟุตเหมือนกันนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาเลยต้องเข้าไปสำรวจตรวจสอบ

มันเป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซาก
ชาวบ้านก็ต้องเฝ้าระวังต้องเตรียมตัวเลยล่ะ

เพราะน้ำอาจจะทะลักเข้าบ้านได้นะคะครับ